คุณผู้ชมไปดูลีลาหน้ารถแห่ของน้องคนนี้กันบ้างดีกว่า
เรียกว่าเธอเนี่ยเต้นโชว์บนกำแพงสุดปังไปเลยจ้า

จิ้งหลีดมันต้องดีดขนาดนี้เลยเหรอ?

ลงถึงพื้นยังดีดต่ออีก

เอาขึ้นใหม่ด้วย เอาอีก
พูดเลยว่านี่คือที่มาของคำว่ายืนหนึ่งนะ

แล้วคือจังหวะที่เธอไปยืนเต้นตรงนั้น
มันเข้ากับจังหวะกลองของรถแห่พอดีพอดี

ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งลงมาเลยค่ะ ล้มลงมา

กระดูกกระเดี้ยวนี่แบบคือดีมาก
จบงานนี้ผมแนะนำนะ ค่ะ

บาร์อย่างนี้แล้วยิมนาสติกเขาต้องตีรังกาไปอะ

วันเดียววันเดียวมาเดียวไม่ใช่มาคู่
เดินบนเดี่ยวที่มันแบบว่าตีรังกาอยู่บนบาร์ ที่ต้องเดินบนบาร์

คือได้หมดทักษะยิมนาสติกก็มาเต็ม

แต่เดี๋ยวก่อนไปงานนี้ต้องใช้สองอย่างกันนะ

ดิฉันว่าเราเกาะเอี๊ยะอันนี้

มันยังคงคลาสสิกใช้ได้นะคุณชนะว่า
ไป อย่าดูถูก

วานเพิ่งแปะที่หลังมา

ไว้โอกาสหน้ามาดูเต้นให้เราดูอีก
กอเอี๊ยะ เขาเรียกแผ่นแปะ